เปิดปากกับภาคภูมิ สิ่งที่

เขาจัดตั้งหลักสูตรขึ้นมา เพื่อที่จะได้วุฒิที่เทียบเข้ากับปริญญาตรี หลังจากนั้นก็ เอาไปดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆในการสอบเลื่อนชั้นเลื่อนขั้นเพื่อจะเป็นทหารสัญญาบัตร แต่เรียนไปแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยเข้าลงเข้าเรียน ไปส่งไปสอบมีเกรดออกผ่านหลักสูตรแต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ย วุฒิที่ได้มาเนี่ย
ปลอม ถูกปลอมขึ้นมาก็เลยต้องออกมาเรียกร้องว่าเอ๊ะจะทำยังไงเงินเขาก็เสียไปแล้วเวลาที่เรียนก็เรียนไปแล้วแล้ววุฒิไม่ได้เนี่ยจะทำยังไง
ทหารสองสามร้อยนายเหล่านี้นะครับ ไปขอความช่วยเหลือกับทนายรณรงค์แก้วเพชรแล้วก็มีอาจารย์ของสถาบันที่ไปเรียนอยู่นี่แหละ
รู้เรื่องราวทั้งหมดเพราะว่าเคยมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่สงสัยว่าเขาจะเป็นคนทำให้เกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นหรือเปล่า
ทางมหาวิทยาลัยทางสถาบันเราติดต่อ ไปยังท่านอธิการบดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ ท่านบอกว่าทางสถาบันทางมหาวิทยาลัยกำลังไล่ตรวจสอบข้อมูลอยู่ เดี๋ยวจะดำเนินการให้
ถ้าทางสถาบันทางมหาวิทยาลัยท่านดูรายการอยู่อยากจะอธิบายชี้แจงอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ท่านบอกได้เลยนะครับติดต่อเข้ามาในเบอร์ที่เราโทรศัพท์ไปพูดคุยตั้งแต่เช้าก็ได้นะฮะเพราะว่าเบื้องต้นท่านบอกว่ายังไม่อยากให้ข้อมูลอะไรผ่านสื่อแต่กำลังดำเนินการอยู่ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะคุยกับทหารที่เป็น

ได้ใบวุฒิการศึกษาอะไรต่างๆมาเนี่ยเฮ้ยมันเป็นของปลอม แล้วมันจะทำยังไงกันเดี๋ยวให้อาจารย์จอมชัยเล่าก่อนดีกว่า อาจารย์จอมชัยความจริงแล้วคืออาจารย์ของ คณะ นี้เลย ครับ ครับอ่า อาจารย์ ใช่ครับอาจารย์ประจำครับ ครับ อาจารย์ประจำของคณะนี้ ซึ่งคณะนี้เขาเปิดหลักสูตรอะไรขึ้นมายังไงฮะอาจารย์จอมชัย อ่าตอนแรกเราเราย้ายไป

เทอมต่อมาเว้นไปเทอมนึงก็จะมีประมาณร้อยกว่าคน แล้วก็ต่อมาก็มีร้อยกว่าคน มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงรุ่นที่ห้ารุ่นที่ห้าเนี่ยมีถ้ามีนักศึกษาเข้ามาตามปกติครับ แต่ว่า ฟอร์มมันเริ่มออกก็คือว่าเจ้าหน้าที่คนนี้นะครับไปโกงเงินรุ่นที่ห้านะครับความจริงมันโกงตั้งแต่แรกแล้วล่ะ แต่ว่าเราจะไม่มีใครสงสัยแต่มันมาแพะมาแตกตรงรุ่นที่ห้าว่า มันโกงไปโดยที่นักศึกษาเนี่ยมีอยู่ห้าสิบคน พอโดนโกงไปแล้วนักศึกษา

จังหวัด หนึ่งในนั้นคือคณะ อ่ารัฐศาสตร์สาสาขาวิชารัฐศาสตร์ครับ ครับ สาขาวิชารัฐศาสตร์ อยู่ที่ลพบุรี อ่าซึ่งทางคณะตรงนี้เนี่ย ได้มีหลักสูตรพิเศษที่ร่วมมือกับทางกองทัพบก แต่ทางกองทัพบกท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของไอ้เนี่ยโกงเงินแล้วก็ไม่ได้วุฒิอะไรพวกนี้เนี่ยเพียงแต่ว่าเป็นความร่วมมือในการตั้งหลักสูตรระหว่างกัน แล้วมีครับ ครับ ครับ ครับ ทหาร ชั้นชั้นประทวนเนี่ยมาเรียน เพราะหลักสูตรนี้ที่เรียน ครับ
สองปีครึ่งเนี่ย จะได้วุฒิเท่ากับปริญญาตรี เขาจะได้เอาไปใช้ในการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนเป็นชั้นสัญญาบัตรกันหรือว่า เลื่อนขึ้นเงินเดือนกัน เรียนมาทั้งหมดเนี่ยกี่รุ่นนะอาจารย์ มีผู้มาเข้าเรียนทั้งหมดเจ็ดรุ่น รุ่ครับใช่ครับ เลื่อนขึ้นเงินเดือน ครับ เจ็ดรุ่นครับ ครับใช่ครับ รุ่นหนึ่งประมาณสักไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนจะมีแต่รุ่น นละ
เนี่ยที่โดนโกงไปรอบแรกแล้วก็จากห้าสิบเหลือประมาณสิบแปดคนแล้วก็นอกนั้นรุ่นหกรุ่นเจ็ดก็ประมาณห้าสิบคนห้าสิบคน รุ่นหนึ่งเรียนสองปีครึ่งรุ่นหนึ่งมีประมาณเท่าไหร่นะ ห้าสิบถึงร้อยคนรุ่นแรกตั้งแต่ปีอะไร ปลายปีหกหนึ่ง ก็เรียนเหลื่อมๆกันเรื่อยมา อ่าเหลื่อมๆกันเรื่อยมา หลักสูตรที่เรียนสองปีครึ่งเนี่ย เสียเงินเท่าไหร่คนละ อ่าประมาณห้าสิบถึงร้อยคน อ่าประมาณปลายปีหกหนึ่งครับ ครับ ใช่ถูก ครับ ฮะ อ่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยจ่ายเงินไปครบแล้วเกรดไม่ออกแล้วก็เรียนไม่จบ นักศึกษานักศึกษา จ่ายครบแล้ว นักศึกษานะ ฮะ นักศึกษาจ่ายจ่ายให้คณะ เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่อย่างนี้นะครับ นักศึกษาเนี่ยพอมันเป็นไกลปืนเที่ยงปุ๊บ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

ในในบางคณะในบางสาขา
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรวบรวมเงิน
แล้วก็เดินทางเอามายื่นที่ส่วนกลาง

มันได้แค่ใบ จ่ายแต่จาก จากจากร้านนั้น
ใช่แต่ถ้าจะเอาใบใบ ใบเสร็จเนี่ย

แต่ว่าถ้าคุณรามินถ้าฟังอยู่นะฮะแล้วคิดว่าโอ้โหไม่ได้เกี่ยวข้องเลยไม่ได้รู้เห็นอะไรเลยเนี่ยเราก็พยายามติดต่อคุณรามินอยู่นะ เพื่อที่จะได้โทรศัพท์พูดคุยกันว่าเออตกลงใช่ไม่ใช่อะไรยังไงเอาเป็นว่า
สงสัยว่ามันจะเกิดความบกพร่องผิดพลาด

เพราะว่า เจ้าหน้าที่คนนี้

ให้กลับเข้ามาดูแลในทบอีก
แล้วก็มันก็มีการโกงเป็นครั้งที่สอง

แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะ
พอเราจะรู้อีกทีว่า

ก็ต่อเมื่อรุ่นหนึ่งจะจบใช่ไหมครับ

เกรดไม่ขึ้นเขาก็จะไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ย

แต่ผมตามตั้งแต่เทอมที่สองเทอมสามเทอมสี่แล้ว
มันเรียนทั้งหมดประมาณเจ็ดเทอมนะ

ในเรื่องจ่ายเงินจ่ายทองผมก็แคปมาด้วยเนาะ

คือเวลาคำว่าไปดูเกรดคือ
ถ้าเราเรียนในมหาวิทยาลัยครับเวลา

จะเข้าไปคีย์ในคอมพิวเตอร์ได้
มันก็จะขึ้นมาว่าคุณได้เกรดนั้นเกรดนี้
ปรากฏว่าในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ที่เนี่ย

อาจารย์ส่งเกรดมานะใช่ แต่เกรดจะไม่ ครับ
ถูกคีย์เข้าไปในระบบให้ขึ้นว่าได้เกรดอะไร
คือเงินที่ผมจ่ายเป็นค่าเรียนให้กับ
กับทางคณะตรงนี้

เจ้าหน้าที่ที่เก็บเงินไปแต่ไม่ได้เอาเงินไปจ่ายกับสถาบัน

แต่อันนี้คือมันเป็นเคสที่ว่าเขาจ่ายตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
คือชื่อก็ยังมีอยู่นั่นแหละ

แต่พอถึงเวลาจริงเข้ามาเนี่ย

พอเจ้าหน้าที่ไม่ไปจ่ายเงินปุ๊บเนี่ยเราเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะเอาเกรดไปคีย์เข้าไปในคอมได้
ถ้าคีย์ขึ้นไปมันก็จะฟ้องเลยว่าไม่ได้จ่ายตังค์
ว่าก็เกรดไม่ออกนี่แหละตัวเดียวกัน
ทีนี้เนี่ยพอปัญหามันเกิดตรงนี้ปุ๊บคนที่เขาเรียนเรียนจนจบเลยนะ
แต่อันหนึ่งที่น่าสนใจกว่านั้นพี่อุ๋ยพอไปเช็คว่าเกรดไม่ขึ้น
นักศึกษาก็ต้องมาถามอาจารย์ใช่ไหม ทำไมเกรดไม่ออก อ่าใช่
ทำไมเกรดผมไม่ออกอาจารย์ อย่างเงี้ย ครับ
เขาก็บอกว่าอ๋อมหาลัยที่นี่เป็นอย่างนี้แหละทุกคณะเลยนะ
ก็คือระบบไอทีแม่งโคตรห่วยแย่มากเขาจะพูดในตามในนี้เจ้าหน้าที่
คนนี้เขาบอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมานะ
ท่านผู้ชมครับช่วงหน้าด้วยเพราะว่าเราจะคุยกับ ทหารนายหนึ่ง
ที่เป็นนักศึกษาในหลักสูตรนี้นี่แหละ วันที่เขาเจอเรื่องนี้เข้าไปเนี่ย
แล้วไปได้ใบการศึกษาวุฒิการศึกษาเกรดไม่ออกอะไรต่างนานาเนี่ย
แล้วจะทำยังไงแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อด้วยเนี่ยนะฮะอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ เรากำลังคุยกันเรื่องที่ทหารไปเรียนหลักสูตรพิเศษนะฮะ
กับทางมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งคณะขึ้นมา อยู่ที่ต่างจังหวัด
ลบบุรีสระบุรีแล้วจ่ายเงินแล้วนั่งเรียนแล้ว
แต่ไม่ได้วุฒิการศึกษาเมื่อสักครู่นี้ทนายรณรงค์กับอาจารย์ของคณะเล่าให้ฟัง
แต่ตอนนี้นะฮะมีคุณเอคุณเอเป็นทหารเป็นหนึ่งในนักศึกษาของหลักสูตรนี้นะครับ
ที่ตกเป็นผู้เสียหายณขณะนี้เหมือนกัน สวัสดีครับคุณเอครับสวัสดีครับ
ครับครับคุณเอเป็นทหารที่เข้าเรียนหลักสูตรนี้นะฮะ ใช่ครับถูกต้องครับ
คือหลักสูตรนี้เป็นมายังไงครับคุณเอครับลองเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ดีมากเลยครับในขั้นต้นก็คือกองทัพบกเนี่ย
พยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ย
ได้เข้ารับการศึกษาให้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีเพื่อ
ปรับโอนย้ายกระทรวงให้ชีวิตดีขึ้น เป็นโครงการที่
กองทัพบกเนี่ยห่วงใยใส่ใจในกำลังพลชั้นผู้น้อย
ส่งเสริมเป็นส่วนส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังพลเนี่ยได้ถึงเป้าหมายในการประสบความสำเร็จในชีวิต
นะครับกองทัพกองทัพบกเห็นดีด้วยอยู่แล้วที่คนในในสังกัดกองทัพบกจะได้มีโอกาสเจริญก้าวหน้า
เป็นสิ่งสิ่งที่กองทัพบกหวังดีกับกำลังพลมาโดยตลอด
ขึ้นมาที่ ให้กำลังพลทหารชั้นผู้น้อยนายทหารชั้นประทวนนะครับได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาในหลักสูตรปริญญาตรี
คุณเออยู่เขามีตอนนี้เขามีทั้งหมดเจ็ดรุ่นใช่ไหม
ถูกต้องครับเจ็ดรุ่นครับ

เหลื่อมกันมา คุณเอก็เสียเงินไปอันนี้คุณเอจบแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับ เอ่อ
ถ้า ถ้าเอาความเป็นจริงควรจะจบตั้งนานแล้วครับแต่ปัจจุบันยังคงไม่ยังไม่จบครับ ถ้าถ้า
ถ้าคิดในแง่ความเป็นจริงคือไปนั่งเรียนตามหลักสูตรตามเทอมของเขาเนี่ย
รุ่นคุณเอเนี่ยจบแล้ว จ่าย จบแล้วครับควรจะ จบตั้งนานแล้วครับ
จ่ายเงินครบหมดแล้ว ครบหมดแล้วครับปฏิบัติตามทุกสิ่งทุกอย่างในการเตรียมการจบครบหมดเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็ได้รับใบวุฒิซึ่งไม่ใช่ของจริงมาเรียบร้อยแล้วครับ
ได้ใบวุฒิที่ไม่ใช่ของจริงด้วย จ่ายค่าเทอมไปเท่าไหร่ฮะคนหนึ่ง
เรื่องค่าเทอมเนี่ยครับในรุ่นของผมเนี่ยเป็นเทอมละเจ็ดพันบาท
ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมาขึ้นเป็นค่าเทอม เก้าพัน บาทตั้งแต่รุ่นที่สี่เป็นต้นไปครับ ครับ
ในรุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่สามเนี่ยจะยังเป็นค่าเทอมที่ เจ็ดพัน บาทอยู่ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องค่าเทอมผมขอขยายความอีกนิดนึงได้ไหมครับพี่ภาคภูมิครับ อ่า

ทางวิทยาลัยเนี่ยโดยเจ้าหน้าที่ท่านเนี้ยที่เป็นคดีความอยู่นะครับ
ชี้แจงพวกผมมาโดยเสมอแล้วก็ชี้แจงทาง ผู้ที่เข้ามาสอนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ว่าหลักสูตรนี้นะมันเป็นหลักสูตรโครงการความร่วมมือนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียนกันทั้งหมดสามปีนะเก้าเทอมสามปีเก้าเทอม
โดยผมก็เรียนไปเรื่อยๆเทอมที่หนึ่งเทอมที่สองเทอมที่สามเทอมที่สี่เทอมที่ห้าเทอมที่หกจนถึงเทอมที่เจ็ด เทอมที่
เนี่ยก็จะเริ่มมีการเตรียมการแล้วว่าเราใกล้จะจบกันแล้วนะเจ้าหน้าที่
เขาก็ชี้แจงผ่านทางประธานนักศึกษาหรือผ่านทางผู้แทนนักศึกษาหรือผ่านอาจารย์ ที่เข้ามาสอนหรืออาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยว่า
การเรียนแบบเทียบโอน โดยที่จะเอาเกรดของเทอมแปดและเทอม
เก้าเนี่ยมา เกรดของเทียบโอนเนี่ยมาอยู่ในเทอมแปดและเทอมเก้า
ซึ่งก็จะสำเร็จหลักสูตรแล้ว
เทอมที่แปดเทอมที่เก้าไม่ต้องเรียน
ไม่ต้องเรียนเลยเดี๋ยวทางเขาเขารับคำสั่งมาอยู่แล้วทางเจ้าหน้าที่ทางนี้ว่า

พวกผมก็เอาเทอมแปดเทอมเก้าไม่ต้องเรียนแล้วต้องจ่ายค่าเทอมไหมครับ

เพราะว่าเราจะใช้การเรียนเทพโอนรวบไปทีเดียวเลย
ก็เท่ากับว่ารุ่นคุณเอเรียนเจ็ดเทอมแต่จ่ายเก้าเทอม

หกคนละหกหมื่นสาม ใช่ครับเอ่อเอ่อค่าเทอมก็ อีกเทอมละเจ็ดพัน
สองเทอมครับสองเทอมก็เป็นหมื่นสี่
แต่เทอมอื่นเพิ่มเป็นเก้าพันอย่างนี้เหรอ

พันทุกเทอมจะเป็นราคาเจ็ดพันหมดครับ อืมเอาเอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าแต่ละคนเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย
คนละเท่าไหร่ค่าเรียนที่จ่ายกันไป
ค่าเรียนจะอยู่ที่ราวๆ เทอมละ เก้าพัน ทั้งหมดเก้าเทอมครับ เก้าพัน

ดหมื่น คนละเจ็ดพันครับเจ็ดพันเก้าเทอมครับ
เอาเป็นว่าเฉลี่ยแล้วคนประมาณคนหนึ่งก็ประมาณหกเจ็ดหมื่นที่เสียไปแต่ละคน
ครับเราเราแปดหมื่นกว่าครับ
ทั้งหมดเนี่ยที่มีปัญหาตอนนี้ ทุกรุ่นเลยไหมคุณเอ
ถ้ามีปัญหาในเรื่องเกรดไม่เข้าระบบ
พ้นสถานะตอนเนี้ยรุ่นหนึ่งรุ่น
สองซึ่งเป็นรุ่นที่ที่กำลังจะต้องจบแล้วเนี่ย
ดำเนินการแก้สภาพตรงนี้แล้ว
แก้ยังไงแก้โดยเอ่อเจ้าหน้าที่ที่อาจารย์จอมชัยเนี่ย
ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยครับ
ไปให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินการให้
เจ้าหน้าที่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่อาจารย์จอมชัยเขา
เขาเขาดำเนินการจัดหามาเองนะครับ ครับ
โดยที่เราพยายามถามเข้าไปทางทางวิทยาลัย
ทางเจ้าหน้าที่สอบส่วนกลางข้างในเนี่ย
ก็ไม่มีคำตอบใดๆก็บอกว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินการ
แต่อยู่ในระหว่างการดำเนินการเนี่ยมันกินระยะเวลาหลายเดือนมากครับ
เพราะว่า ในห่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าหน่วยสิทธิ์ยังไม่ครบ

ก็เลยมีการติดต่อเข้าไปจนสุดท้ายเนี่ยพวกเรารู้สึกรอไม่ไหวแล้ว
การรวมตัวกันเพื่อไปติดตามไปทวงถาม ในมหาวิทยาลัยเลยว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น
มาที่กรุงเทพมาที่กรุงเทพเลยใช่ไหม
ใช่ครับไปถึงกรุงเทพเลยครับไปถึงมหาวิทยาลัยเลยที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเลยเอ่อเพราะ
ไปถึงปุ๊บเนี่ยก็จะไปเจอกับผู้บริหารของวิทยาลัยการเมืองการปกครอง
ซึ่งเป็นคณบดีของของของของหลักสูตรที่ที่ผมศึกษาอยู่นะครับ คณบดีรวมถึงรองคณบดีฝ่ายต่างๆเนี่ย
ก็ปิดห้องเจรจากับนักศึกษาเลยว่าเราเนี่ยเดี๋ยวจะถูกแก้ไขปัญหาให้ทุกคน
ทุกสิ่งทุกอย่างสิบเก้ากันยาที่จะถึงนี้จบ ใช่ครับสิบเก้ากันยาซึ่งซึ่งผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วครับ เราจะจบเราจะจบเราจะได้อ่าสำเร็จการศึกษาทุก แล้วจบไหม
ก็เลยมาเรียกร้องกันอีกทีนึงมาหาทนายรณรงค์ใช่ไหม
ผมใช้คำว่าแทบจะทุกวัน แทบจะทุกวันที่ที่มีการติดตามทวงถามเรื่องนี้ตลอด

คนถ้าคิดเป็นเงินเฉลี่ยแล้วทั้งหมดก็ประมาณกี่บาทรวมกัน
ร่วมสองล้านห้าสองล้านสองล้านอ่าสองล้านปลายๆครับ สองล้านปลายปลาย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นปัญหามันก็คือว่าที่จ่ายค่าเทอมกันไปเนี่ยแล้วไปนั่งเรียนนั่งสอบกันแล้วเกรดไม่เข้าหรือว่าได้วุฒิปลอมมาเนี่ย ไอ้ ค่าเทอมตรงนั้นเนี่ย มันไปไหน ใช่ครับ
คำถามที่ผมอยากจะถามทางทางทางวิทยาลัยก็คือค่าเทอมไปไหนครับ เพราะว่าเราชำระเรามีหลักฐานการการชำระด้วยนะครับ เรามีหลักฐานว่ามีการนำเงินไปให้คนนี้คนนี้คนนี้จริง มีหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่าเทอมทิพย์เนี่ยเงินมันหายไปไหนครับ

แต่อีกสองเทอมเทอมแปดเทอมเก้าเนี่ย
มันเรียน ทิพย์ แล้วเทียบโอนเนี่ ย ไม่ได้ เรียนเนี่ย ใช่

ซึ่งตรงเนี้ยเคยถามไปแล้วครับ

ทางวิรัยก็ไม่เคยส่งข่าวมาว่าทางเนี้ย

ค่าค่าเทอมแปดเทอมเก้าเนี่ยก็เป็นการ
นำไปบริหารจัดการ

เนี่ยคิดเสมอว่าแปดเก้าเนี่ย

แต่ว่ามันคือการเรียนแบบเชื่อโอนไปแล้ว

ถูกหลอกให้จ่ายค่าเทอมแปดเทอมเก้าไปด้วย

เทอมแปดเทอมเก้านี่ของทุกรุ่นเลยไหมเนี่ยเทอม

ทุกวันนี้คนที่เรียนอยู่
ก็ยังมีอยู่ สามสี่รุ่นใช่ไหมที่ยัง

ใช่ครับสี่ห้าหกเจ็ดกำลังเรียนอยู่ครับ

เราไปคุยกับทางคณะบดี

ไอ้เงินทองที่เสียไปค่าลงค่าเรียนนั่งเรียนกันมาเนี่ย
เดี๋ยวสิบเก้ากันยาเนี่ยเดี๋ยวจบ
เดี๋ยวได้เกรดจริงเดี๋ยวได้ใบวุฒิจริง
แต่มาถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้

ช่วงระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านเนี่ยไวรัส

ไขปัญหาจากวิทยาลัย ผู้แทนนักศึกษาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นผลัดหมุนเปลี่ยน
หมุนเวียนกันเข้าไป โดยเรื่องมาแดงเอาเมื่อวานเนี่ยครับ ก็คือ เอ่อในการเข้า ยังไงฮะ

ก็จะมีการให้ลงลายมือชื่อ ให้มีการเซ็นชื่อว่าอ่ามาเป็น
ถูกหลอกให้เอาไม่ไม่ใช่ไม่ไม่อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นการไม่หลอกนะครับ ก็คือ ให้ลงชื่อเพื่อไปเป็นพยานให้กับวิทยาลัย

นักศึกษาเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังคนที่เข้าไปนะครับในวิทยาลัย
ว่าให้เป็นพยานเพื่อเพื่อที่จะโจมตีเพื่อที่โจมตีอาจารย์อาจารย์จอมชัยที่มาเปิดเผย เรื่องราวในวิทยาลัย อาจารย์
อาจารย์ที่นั่งอยู่เนี่ยเหรอที่นั่งอยู่กับผมในรายการเนี่ยนะ

อาจารย์เข้ามาช่วยบรรดา น้องที่ทหารในสิบที่มาเรียนกับหลักสูตรไม่ใช่เหรอ
พอน้องๆเขารู้ว่าเอาไม่ได้มาเป็นการเซ็นชื่อรับฟังคำชี้แจงเหรอ
มาเซ็นชื่อให้เป็นพยานเหรอเขาก็โวยวายเลยว่าทำอย่างนี้ได้ยังไง
ผมไม่ได้ยินยอมที่จะมาเป็นพยานให้ใครผมมาเซ็นชื่อเพื่อมารับฟังคำชี้แจงว่าผมจะจบไม่จบเมื่อไหร่
แล้วจะแนวทางเยียวยาแก้ไขยังไงซ้ำร้ายกว่านั้น ในระหว่างการชี้แจงนะครับ
คำถามต่างๆก็เป็นอ่าอันนี้ที่คนที่ไปฟังชี้แจงก็มานั่งเล่าให้ฟังกันนะครับ
ก็คือทำให้เมื่อวานเนี่ยน้องหรือว่าเพื่อนนักศึกษาที่ได้เข้าไปเนี่ย
เครียดเลยนอนไม่หลับเลยว่าเอาโดนเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการอะไรพวกนี้
ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าจะชี้แจงมาเลยว่าชี้แจงว่าอ่า
มาเซ็นชื่อเป็นพยานในชั้นการที่จะเอาผิดกับใคร
หรือว่าการพูดคุยครั้งนี้มีการบันทึกเสียงไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะ
ใช่ไหมครับอันนั้นควรจะพูดตั้งแต่แรกอันนี้ทำให้น้องๆที่ได้เข้าไป
เมื่อวานเลยก็ได้ครับเมื่อวานเนี่ยรู้สึก กังวลใจมาก
คือคือมองกันว่าถ้าเกิดว่าจะให้เป็นพยานหรือว่าจะไปไล่เอาผิดกับใครเนี่ย
ก็จะก็ควรจะเป็นคนที่บรรดานักศึกษาในหลักสูตรเนี่ยจ่ายเงินไปให้
ฝากไปจ่ายค่าเทอมใช่ไหม เพราะเพราะว่าเราไม่ได้ไปจ่ายเองที่ใช่ครับ
กรุงเทพเนื่องจากมันต้องเดินทางมันไม่ได้ใบเสร็จตัวจริง
ก็เลยฝากเจ้าหน้าที่คนนี้ไป แล้วเนี่ยก็คือเป็นคำกล่าวของที่เก่าที่เจ้าหน้าที่กล่าวอ้างเนี่ยครับเจ้าที่บอกว่าเอ่อเพื่อเป็นการบริการนักศึกษาเพราะว่าเหมือนที่

จะให้เราได้จบได้วุฒิจริง

ไม่มีใครอยากมีเรื่องมีความมีคดีเป็นข่าวเป็นข่าวแต่ว่า
ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างได้รับการแก้ไขได้รับการเยียวยาก็คือ
ทำให้พวกผมรุ่นหนึ่งสองสามจบได้ตามเวลาที่ที่สัญญาไว้
แล้วรุ่นสี่ห้าหกเจ็ดที่ศึกษาในห้วงต่อไปเนี่ยจะไม่โดน
ไม่โดนอะไรว่าเป็นหลักสูตรที่ไปร้องเรียนแล้วมีปัญหา
จะจะมีปัญหาการเรียนต่อขึ้นไปแล้ว
เพียงเท่านี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะตกลงลงตัวกันได้แล้วครับ
ก็คือเยียวยากัน สำหรับเงินค่าเทอมที่นักศึกษารุ่นอื่นๆที่ต่ำลงไป
รุ่นสามคือรุ่นสี่ห้าหกเจ็ดที่ ที่ถูกยักยอกไป ทางวิทยาลัยก็หาทางเยียวยาให้ซะ
ไม่ใช่ที่จะมาบอกว่าให้นักศึกษาไปชำระใหม่หาเงินมาชำระใหม่ มันไม่ใช่สิทธิของนักศึกษานะอ่าคือ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าฟังจากคุณเอเนี่ยเอาละไอ้ค่าเทอมที่จ่ายกันไป
มันก็คือค่าเทอมที่เรียนจริงนั่นแหละยกเว้นค่าเทอมทิพย์สองเทอมแปดเก้าของบางรุ่น
แต่ถ้าสามารถ ที่จะให้เขาจบได้จริงมีวุฒิจริงมีเกรดจริงแล้วเงินส่วนต่างที่เป็นเงินทิปที่จ่ายทิปอะ
ของค่าเทอมทิพย์เนี่ยมาเยียวยามาอะไรกันได้เนี่ยมันก็จะไม่ถึงขั้นไปแจ้งคงแจ้งความ

เจ้าหน้าที่ท่านนี้เป็นคนบอกว่า ในแต่ละเทอมเนี่ย
นักศึกษาจะต้องจัดกิจกรรมนะ
ตรงนี้ตรงนี้เท่าไหร่คุณเอพอดีพอดีเวลาผมผมเหลือน้อยไอ
ค่ากิจกรรมเพิ่มเติมเนี่ยเสียไปอีกประมาณเท่าไหร่แต่ละคน
ประมาณคนละห้าร้อยครับ
อันนี้คือทั้งสองจนจบหลักสูตรเลยใช่ไหมประมาณคนละ
ห้าร้อย แต่ค่ากิจกรรมเนี่ยเราเราเราเรา เราสงวนใจว่าเราจัดเองได้
เราก็เลยขอไม่นำส่งเงินตรงนี้ไปเราเอากิจกรรมมาจัดเอง
ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเสียรู้เราก็คงจะเสียเงินส่วนนี้ไปอีก
คุณเอสุดท้ายแล้วจริงผมผมขอขออนุญาตเวลาเหลือน้อย
ได้ติดต่อกับตัวเจ้าหน้าที่คนนั้นบ้างไหมล่าสุดได้คุยกับเขาเมื่อไหร่
พยายามติดต่อครับไม่เคยติดต่อได้เลยครับ อ่า

คือฟังเรื่องจากที่คุณเอบอกเนี่ย แสดงว่า มันยังค้างอยู่ มันยังค้างอยู่นะทนายรณรงค์ว่าแล้วตกลงเขาจะได้วุฒิจริงไหมจะจบจริงไหม ครับ ครับ
ผมขออนุญาตครู่เดียว เดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมาครับ ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกับนักศึกษาผู้เสียหายที่เป็นทหารยศในสิบชั้นประทวนเนี่ยเท่ากับว่าหลักสูตรที่ไปเรียนกับคณะหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งเนี่ย
จ่ายเงินนั่งเรียนสองปีครึ่งคนหนึ่งก็หกเจ็ดหมื่นสุดท้ายเกรดจริงไม่ออกได้วุฒิปลอมมา ไปคุยกับสถาบันแล้วเขาบอกเดี๋ยวจะจัดการให้ทุกคนจะได้จบจริงอย่างแน่นอน
เพราะว่ามานั่งเรียนจริง ซึ่งก็ต้องรอดูคำตอบในอนาคตต่อไป เพียงแต่ว่าเมื่อกี้มันมีอยู่สองกรณี ครับ
เอาของอาจารย์จอมชัยก่อน เห็นน้องเขาบอกเป็นห่วง อุตส่าห์มาช่วย น้องๆนักศึกษาในหลักสูตร ครับ ครับ ครับ
กลายเป็นว่าจะถูกตรวจสอบเองเหรอครับถูกต้องครับก็คือ ครับ โดนครับเมื่อวานผมก็ถาม อาจารย์มาทำอย่างนี้อาจารย์จะไม่โดนเขาเล่นเหรอเนี่ย อืม
อาจารย์บอกจะลาออกแล้ว ครับ ลาออกต้องลาออกมาช่วยนักศึกษาครับไม่งั้นก็โดน ลาออกเลยเหรอ
เพราะว่าวันที่สามสิบ สิบเก้ากันยาที่ผ่านมา ตอนกรกฎาผมเลือกข้างวิทยาลัย
แล้วก็ช่วยวิทยาลัยว่าขออีกหน่อยนะคุยกับนักศึกษาเพราะนักศึกษาจะรักผมหมด
ผมก็คุยกับนักศึกษาว่าเฮ้ยผมขอเวลาอีกหน่อยนะสิบเก้ากันยาจบแน่นะฮะ
ผมก็ให้คำมั่นนักศึกษาไว้นะครับแต่พอเลยสิบเก้ากันยา
มาปุ๊บผมต้องเลือกข้างนักศึกษาแล้วเปลี่ยนจากวิทยาลัยมานักศึกษาแล้วว่า
ไม่ไหวแล้วนะถ้าพวกคุณทำอย่างนี้แล้วไม่ทำอะไรเลย
เหตุผลที่ผมต้องจ้างเจ้าหน้าที่เพิ่มด้วยเงินส่วนตัวผมนะ
เพราะผมไว้ใจเจ้าหน้าที่ที่นั่นไม่ได้เลยว่าจะทำให้จริงหรือไม่จริง
ทุกวันนี้ที่เกรดออกเนี่ยแล้วก็จะจบเดือนธันวากันเนี่ย
เป็นเพราะฝีมือเจ้าหน้าที่ผมทั้งนั้นเลยเหมือนนักสืบโคนันอะ
ต้องไปสืบมาว่าเกรดอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนไปตามมา
ไม่ได้มีความสำคัญเลยเจ้าหน้าที่ของของวิทยาลัยเนี่ย
แต่เขาก็ยังต้องลุ้นกันอยู่ว่าธันวาเขาจะ ได้หรือเปล่า
จะได้จบจริงไหม ครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย
ก็ตอนนี้ผมได้ข่าวมาว่า ทางวิทยาลัยผมก็จะฟ้องผมนะครับ
เพราะว่าตอนผมลาออกเนี่ยผมไม่ได้บอกเขา
ผมบอกทางมหาลัยเพราะว่าถ้าบอกวิทยาลัย
วิทยาลัยไม่ให้ผมออกแน่ วิทยาลัยก็เหมือนกับคณะ
ใช่ไม่ได้บอกคณะ แจ้งมหาลัยทำหนังสือใบหนึ่ง ไปแจ้งกับ
แล้วก็ให้เขาสแตมป์ให้ว่าผมลาออกวันที่ห้านะ
แล้วก็เวลานี้นะแล้วเวลาพอมันเดินไปปุ๊บเนี่ย
อ่าเขาพอเขารู้ว่าผมจะลาออกปุ๊บเขาโทรศัพท์มาหาผม
แต่ว่าผมอัดเสียงอัดอะไรไว้หมดแล้วนะครับ

บอกไม่ได้คุณต้องถูกตั้งคณะกรรมการสอบก่อน

เรื่องกรณีของหลักสูตรหรือว่าเรื่องที่จะลาออก

ก็เขาจ่ายเงินกับเจ้าหน้าที่คนนั้นไม่ใช่เหรอด้วยที่หายตัวไป

แต่เงินก็ผ่านอาจารย์ด้วยไง

ต้องเอาเงินจากเด็กไปให้เจ้าหน้าที่
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจ่ายค่าเทอมกับมหาลัยที่กรุงเทพ

ทำไมคณะไม่ตั้งคณะกรรมการมารับประสานงานเด็กนักศึกษา
แล้วลิสต์มาซิว่าจ่ายให้เจ้าที่คนนี้คนไหนเท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง
จ่ายให้อาจารย์เมื่อไหร่เมื่อไหร่ยังไงบ้าง

คดีนี้มันมันเป็นคดีหรือยังหรือว่าเป็นแค่การมาร้องเรียนเพื่อจะต้องเคลียร์กันเองได้
อย่างแรกเลยนะครับผมเข้าใจว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ย
ยังไม่มีใครไปแจ้งความร้องทุกข์ในกรณีดังกล่าว
ทั้งที่มีการเอาเอกสารปลอมคือเอกสารที่มหาวิทยาลัยไม่รับ
รู้เลยเนี่ยมาให้กับนักศึกษา ซึ่งมันเป็นใบจบปลอมใบเกรด
ปลอมโชคดีนะครับเขาไม่ได้เอาไปเลื่อนชั้นเป็นชั้นสัญญาบัตรถ้า
เขาไปเลื่อนแล้วเขาได้เป็นศัลยบัตรได้เงินเดือนขึ้นแล้ว
ตำแหน่งขึ้นแล้ว มาตรวจตอนหลังว่าเป็นของปลอมต้องออกจาก
ราชการเลยนะ ซวยเลยครับ ใช่ครับไอ้ ซวยสิฮะ คืนเงินเดือนอีกอะไรอีก
คือเงินเดือนไม่เท่าไหร่พี่อุ๋ยแต่ว่าเอาเอกสารปลอมไปใช้อะ
อันนี้ผิดอาญาเลยใช่ไหม ติดคุกด้วยนะเป็นทหารด้วยนะครับนี่คือ
ไม่มีใครไปใช้โชคดีมาก ทีนี้วิธีการแก้ปัญหานะผมว่ามหาวิทยาลัยต้องลงมาดูแล้วแหละ ว่าเด็กจ่ายครบแล้วจะจบอะสมมุติว่ามหาลัยให้จบไปแล้ว มีหนี้ที่ยังไม่เอาเข้าระบบมาประมาณสามล้าน มหาวิทยาลัยก็ไปฟ้องไอ้คนที่ยักยอกเงินไปสิอย่ามาโยนภาระให้กับนักศึกษา อืม คือมัน สมมุติสุดท้ายปลายทางนะ ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดรุ่นที่เรียนกันอยู่เนี่ย บรรดาทหารที่ ครับ ครับ

อันนี้เป็นวิทยาลัยที่สองแล้วนะ
ของมหาวิทยาลัยนี้ที่มีปัญหาแบบนี้

ครับสวัสดีครับ สมบูรณ์แบบ แต่ทนายรณรงค์มองว่ามันก็ไม่ควรจะจบแค่นี้เพราะมันต้องไปไล่ตรวจสอบต่อ ครับ ถูก
เพราะมหาวิทยาลัยถือว่าเป็นสถาบันของรัฐ

เป็นหน่วยงานราชการเป็นผู้เสียหายด้วยแต่ทำไมยังไม่ดำเนินคดีเลย
ณวันนี้ก็ยังไม่ดำเนินคดีเลย

เดี๋ยวค่อยตามกันต่อแต่ว่าสิ่งที่ทนายรณรงค์บอกไว้เนี่ยอันนี้น่าสนใจมาก

ว่าจะต้องไปดำเนินการจัดการไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้

อันนี้เป็นวิทยาลัยที่สองแล้วนะของมหาวิทยาลัยนี้ที่มีปัญหาแบบนี้

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง